อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง
สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะเล่าสู่กันฟังมาแล้วนะครับ
เรามาเจอกันช่วงเย็นวันเสาร์และวันอาทิตย์แบบนี้สี่โมงครึ่งหน้าจอไทยรัฐทีวี
คุณผู้ชมที่ดูอยู่รับรองคุณผู้ชมจะได้รับฟังเรื่องเล่ามากมายนะครับ
ที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังนะครับ
ช่วงนี้เรื่องของสภาพอากาศก็ต้องเตือนกันหน่อยนะฮะ
หลายท่านอาจจะบอกว่าโอ้สัมผัสอากาศเย็นแล้ว
แต่ว่าช่วงนี้ด้วยมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผลลงมาปกคลุมนะฮะ
ดังนั้นทำให้บ้านเราอากาศจะเย็นก็จริง
แต่มันจะมีฝนเกิดขึ้นบ้างอากาศแปรปรวนอยู่บ้างนะครับ
ดังนั้นระวังเรื่องของสุขภาพด้วยด้วยความเป็นห่วงครับ
แต่ว่าตอนนี้เราพาคุณผู้ชมนะไปเก็บตกเรื่องของฝนที่มันตกลงมา
น้ำท่วมและมีน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่จังหวัดตากครับ

น้ำป่าไหลหลากจนพัดถนนพังแล้วก็เสียหาย
ชาวบ้านต้องใช้วิธีแบบนี้
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเห็นชาวบ้านไหมครับ
ชาวบ้านในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตำบลแม่ท้ออำเภอเมืองจังหวัดตาก
กว่าสิบเจ็ดครัวเรือนนะครับที่บ้านลางสางแห่งนี้นะฮะ
ถนนเนี่ยถูกตัดขาดสัญจรไปมาเข้าออกหมู่บ้านไม่ได้นะครับ
แล้วก็ที่สำคัญยังมีดินสไลด์แล้วก็น้ำจากลำห้วย
ไหลลงมาปิดทับเส้นทางสายหลักซึ่งเป็นสายเดียวของหมู่บ้านด้วย
ทำให้ชาวบ้านต้องใช้วิธีนี้ครับใช้สลิงเนี่ยพาดกับเสาไฟ
เพื่อส่งอาหารเข้าไปยังหมู่บ้านที่ถูกตัดขาด
แล้วก็อาศัยช่วงจังหวะที่ฝนหยุดตกน้ำป่าลดระดับลง
ในการข้ามทางแบบนี้เสี่ยงเหมือนกันนะฮะไตลวดสลิงข้ามลำห้วย
เห็นว่าน้ำเนี่ยระดับลดลงแต่กระแสน้ำยังแรงอยู่นะครับ
ทีนี้ฮะทางเจ้าหน้าที่ยังคงระดมเครื่องจักรต่างนะครับ
ทำการเปิดช่องทางการจราจรให้เป็นปกติโดยเร็ว
แล้วก็ตอนนี้ทางอำเภอเมืองตากได้ส่งเจ้าหน้าที่ในการเข้าพื้นที่
แล้วก็ส่งเรื่องของอาหารน้ำดื่มสิ่งของเครื่องใช้จำเป็น
แล้วก็ถุงยางชีพให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบ
แต่ก็ต้องใช้วิธีการส่งแบบนี้แหละฮะส่งข้ามห้วย
ด้วยการใช้สลิงในการที่จะขนส่งนะครับ
จากเรื่องของฟ้าฝนเรื่องของน้ำป่าที่คุณผู้ชมได้เห็นคลิปไปแล้วนะฮะ
ให้คุณผู้ชมไปดูเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนจับจ้องมองให้ดีนะครับ
ว่ารถสีฟ้าคันนี้มาแบบไหนมายังไงแถข้างจนกระทั่งเนี่ยไปชนกับเสาไฟฟ้าอย่างจังนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะภาพเหตุการณ์ระทึกรถยนต์คันหนึ่งเก๋งสีฟ้าคันนี้ขับมาด้วยความเร็วสูง
แล้วทีนี้นะฮะหักหลบรถคันหน้า
ก่อนจะเสียหลักครับแถข้างเลยฮะแล้วก็เอาสีข้างเนี่ยฟาดเสาไฟฟ้าอย่างจังนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งนะครับว่ามีรถยนต์พุ่งชนร้านค้าบริเวณสามแยกไฟแดง
บ้านเท้าบุญเรืองที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคนครับ

ประตูสีฟ้าออกน้ำเงินแบบนี้นะครับ
โดยสภาพรถด้านขวาฝั่งคนขับเนี่ยนะครับ
ชนอัดกับเสาไฟฟ้าก็พังยับแล้วครับ
แล้วก็มีสิ่งของเครื่องใช้ของร้านเนี่ยเขาเสียหายด้วยเหมือนกันนะฮะ
ทีนี้ทีมข่าวได้พูดคุยกับเจ้าของร้าน
ก็คือคุณปริญญาสายโบ๊ะอายุสามสิบหกปีนะครับ
บอกว่าตอนนั้นยืนอยู่หน้าร้าน
ได้ยินเสียงรถยนต์เบรกมาแต่ไกลเลยฮะ
หันไปดูพบว่ารถมันกำลังแถกำลังพุ่งเข้ามาที่ร้าน
ตัวเธอเองยืนอยู่เธอรีบวิ่งหนีเลยนะฮะ
เดชบุญรถยนต์คันดังกล่าวชนเข้าไปกับเสาไฟฟ้า
เจ้าของร้านเนี่ยนำคลิปไปให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อเป็นหลักฐาน
แล้วก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็มีการสอบปากคำ
แล้วก็ดำเนินคดีทางกฎหมายด้วยนะครับ
อีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นอุบัติเหตุเหมือนกันนะครับ
แต่คราวนี้เป็นเหตุสลดเพราะมีคนเสียชีวิตด้วย
ให้คุณผู้ชมดูนะฮะว่ารถกระบะคันหนึ่ง
พุ่งตรงมาที่สามแยกแล้วไม่แตะเบรกเลย
แล้วก็ไปชนกับเสาตรงกลางแยกนะครับ
โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเร็วจนจับตามองไม่ทันเลยนะครับ
รถกระบะพุ่งชนเสาไฟฟ้าจนท้ายรถยกขึ้นฟ้าเลยนะครับ

ไฟแดงทางเลี่ยงเมืองสายบ้านไผ่บรบือ

ซึ่งเหตุการณ์นี้นะฮะทำให้ผู้ชาย
ซึ่งเป็นคนขับแล้วก็ภรรยาซึ่งนั่งมาด้วย
คอหักเสียชีวิตคาที่สองศพเลยนะครับ
ส่วนหลานชายวัยหกขวบที่โดยสารมาด้วย
บาดเจ็บรอดชีวิตราวปฏิหารแล้วครับ

มาจากทางซ้ายของกล้องวงจรปิดนะฮะ
ลักษณะก็คือไม่ได้เหยียบเบรกเลยล่ะครับ
ก่อนที่จะพุ่งชนกับเสาไฟฟ้าที่อยู่เกาะกลางถนน
สภาพด้านหน้ารถพังยับเยิน
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานนะคะว่าคนขับอาจจะหลับใน
ทำให้เกิดเหตุการณ์สลดดังกล่าวนะครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่กู้ภัย

ให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บโดยเฉพาะเด็กชายวัยหกขวบนะครับ
แล้วก็มีการเก็บภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดเป็นหลักฐาน
แล้วก็ลงบันทึกประจำวันตามขั้นตอน
เพื่อสืบสวนสอบสวนหาข้อที่จริงในการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะฮะ
เพราะตอนนี้ยังไม่รู้ว่ารถคันนี้เหตุใด

ให้คุณผู้ชมมาดูเรื่องหัวร้อนกันบ้าง
เดี๋ยวนี้นะมีการแชร์คลิปเหตุการณ์หัวร้อนกันมากมายเลยนะครับ
ที่ขอนแก่นเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เนื้อถึงตัวกันแบบนี้นะครับทีนี้ผู้สิทธิ์ข่าวของเราก็ติดต่อพูดคุยกับ
คือสามีขับรถเก๋งกลับจากทำธุระและกำลังจะกลับบ้าน
ขณะที่ขับรถมาถึงสี่แยกที่ว่าการอำเภอน้ำพองก็ชะลอรถเพื่อจะรอเลี้ยวซ้าย
ปรากฏว่ามีรถกระบะที่วิ่งทางตรงมาแล้วรถกระบะเนี่ยจะเลี้ยวขวา
ทีนี้พอเลี้ยวขวามาก็ชนรถของเขาสิฮะทำให้ทีนี้ครับ
คู่กรณีซึ่งขับรถกระบะมาแล้วก็คนในรถต่างเนี่ยนะฮะโอ้โห
ลงมามารุมมาตุ้มสามีของเธอเลยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะมีผู้หญิงร่างทวม
ใส่เสื้อสีแดงเข้ามาประชิดตัวสามีตบหน้าสามีของเธอจนหน้าหันเลย
แล้วก็มีผู้ชายที่มาจากฝั่งรถกระบะเข้ามาล็อกคอแล้วก็ลากไปข้างทาง
แบบนั้น ตัวของนางสาวชนาการเองซึ่งอยู่ในรถแล้วก็อุ้มลูกน้อยไว้
เนี่ยก็ได้แต่ถ่ายคลิปแล้วก็ตะโกนให้ชาวบ้านช่วยนะครับ
ตอนนี้ก็เข้าแจ้งความด้วยนะฮะทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสพน้ำพองก็ยืนยันนะฮะ
ว่าเจ้าหน้าที่จะทำงานเต็มที่แล้วครับหากสอบสวนทั้งสองฝ่ายแล้ว
ฝ่ายไหนผิดก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ เอาเดินสายทั่วไทยไปต่อที่จังหวัดชัยนาทครับ
คุณผู้ชมฮะที่จังหวัดชายนาฏเนี่ยชาวบ้านเขากลัวเขาแจ้งเจ้าหน้าที่แบบนี้
บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งหอบเป้แล้วอีกอย่างที่หอบมาก็คือมีดดาบยาว
ให้คุณผู้ชมไปดูนะฮะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปพบเจอตัวผู้ชายคนนี้
แล้วเจ้าหน้าที่ยึดอาวุธนี้เป็นมีดดาบยาวขนาดไหนฮะ นี่แหละครับ
คุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่สายตรวจสพเมืองชัยนาฏได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะฮะ
บอกว่ามีคุณลุงคนหนึ่งเมาครับเดินถืออาวุธไปมา
บริเวณริมถนนผนโยธินตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดชายนาฏ
และทีนี้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบคุณผู้ชมดูฮะ
คือคุณลุงคนนี้คือลุงชาญแก้วรักรบชื่อเล่นว่าช้างอายุหกสิบสามปี
สภาพของลุงเนี่ยโอ้โหก็เหมือนคนเมาแล้วฮะ
พกมิดดาบจีนยาวประมาณถึงสองฟุตพูดจาเนี่ยวกวนไปมา
เรียกตัวเองว่าพี่ช้างแล้วก็คุยกับตำรวจทำไมตำรวจครับ
พี่ช้างทำอะไรผิดครับนะฮะพี่ช้างเนี่ยก็ให้ข้อมูลกับตำรวจ
บอกว่าผมเนี่ยโดนคนต่อยมาสองหมัดที่หน้า
ผมเนี่ยต้องการจะเอาคืนก็เลยเดินกลับไปเอามีดดาบ
เพื่อจะไปล้างแค้นแต่ทีนี้เหน็บมีดมาแล้วเดินไปเดินมาไม่เจอคู่กรณีครับ
แต่ทีนี้ก็ต้องยอมแล้วฮะยอมตำรวจเขาล่ะครับ
เพราะว่าตำรวจก็มาถึงตัวและตำรวจก็พาขึ้นรถกระบะ
กลับไปส่งที่บ้านเพื่อสงบสติอารมณ์
แล้วก็ทีนี้ก็ต้องดูให้ญาติดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ
อีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นคนคลั่งเหมือนกันนะครับเมามาจากไหนไม่รู้
แต่ที่รู้ก็คือนี่มาคว่างปลาผลไม้คว่างปลาขยะใส่บ้านญาติ
รวมถึงอีกหนึ่งเหตุที่น่ากลัวคือเขาลากไฟที่จุดไปมาเนี่ย
ไปเผารถจักรยานยนต์แล้วก็เผาบ้านญาติด้วยนะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะผู้ชายคนนี้อารวาสโวยวายนะครับ
แล้วก็ปลาผลไม้ปลาขยะข้ามถนนแบบนี้และที่สำคัญและน่ากลัวมากก็คือจุดไฟ
เตรียมจะเผารถจักรยานยนต์แล้วเผาบ้านชาวบ้านนะฮะชาวบ้านเขากลัวเดือดร้อนกันทั้งซอยแล้วครับ
และนี่ฮะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องมาพร้อมกับอาวุธครบมือก็คือไม้งาม
ก็เอาไปในการที่จะจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้นะครับผู้ชายคนนี้คือนายกระแสอินสวนอายุสี่สิบสามปี
พี่สาวของนายกระแสก็ให้ข้อมูลบอกว่าน้องชายไม่รู้ไปเมามาจากไหน
แล้วมาตะโกนด่าบ้านญาติพี่น้องสามสี่หลังที่อยู่ติดติดกันแล้วก็ขู่ว่าจะจุดไฟเผาบ้านทั้งหมดเลย
จากนั้นก็เอาน้ำมันขวดจากร้านค้าจุดไฟเดินขู่ไปมาตามบ้านหลายหลัง
จนมาจุดไฟจะเผารถจักรยานยนต์ของพี่เขยที่จอดอยู่หน้าบ้านแต่โชคดีนะฮะที่ญาติญาติเนี่ยช่วยกันราดน้ำ
ในการดับไฟได้ทันก่อนที่ไฟมันจะลุกลามนะครับทีนี้ก็ต้องแจ้งตำรวจให้มาช่วยจับแหละครับ
แล้วก็บอกว่าอยากจะให้น้องเนี่ยได้รับการบำบัดเหลือเกินเพราะว่าติดเหล้าหนักเลยนะฮะ
คุณผู้ชมฮะจากเรื่องของคนคุ้มคลั่งเรามาดูเรื่องนี้กันนะฮะ
เรื่องนี้ต้องติดแฮชแท็กว่าวิ่งเก่งหนีเก่งเล่นซ่อนหาเก่ง
ทำเอาเจ้าหน้าที่เนี่ยโอ้โหวิ่งกันเหนื่อยเหมือนกันนะครับ
เป็นเรื่องของการบุกจับกลุ่มการเล่นพนันฮะ
คือเหตุการณ์นี้มันเกิดที่หมู่บ้านบ้านขวาวที่ตำบลเหล่าอำเภอโกสุมพิสัยนะฮะ
ลักลอบเล่นการพนันไฮโลกันอย่างไม่เกรงกลัวโควิดสิบเก้า.

เพราะว่ามีคนกว่าสามสิบคนนะครับ

เจ้าหน้าที่ต้องถึงขนาดถอดรองเท้า

เพื่อวิ่งไปจับกลุ่มคนที่เขาไปหลบ

เจ้าหน้าที่ควบคุมแล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวน

แล้วก็พรบโรคติดต่อด้วยนะครับ
พาคุณผู้ชมไปในวัดกันบ้าง
ในวัดเนี่ยหลายคนไปทำบุญ
แต่ก็มีบางคนมาทำบาป

นี่ครับมาขโมยทรัพย์สินภายในวัด

กลายเป็นสิ่งที่ล่อตาล่อใจเจ้าโจรนะฮะ
โดยท่านเจ้าอาวาสวัดเขาหน้าเหรียง
อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยท่านก็นำภาพจากกล้องวงจรปิดของวัดเนี่ย
มาเปิดเผยเลยมีคนร้ายเป็นชายวัยรุ่นอายุประมาณสัก ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ปี
สะพายเป้มามือด้านซ้ายถือกระเป๋าฮิ้วแบบผู้หญิงมาด้วยนะครับ
จากนั้นเดินมากราบไหว้พระพุทธรูปใกล้กับตู้รับบริจาคสบโอกาสไม่มีใครอยู่ตรงนั้น
ไม่มีพระอยู่ตรงนี้นะฮะก็รีบคว้าตู้รับบริจาคนี่ครับ
คุณผู้ชมอุ้มไปเลยอุ้มแล้วก็เดินกลับไปขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ
ซึ่งท่านเจ้าวาดบอกว่าในตู้บริจาคเงินเนี่ยน่าจะมีเงินที่ญาติโยมนำมาบริจาคประมาณถึง สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ
พระลูกวัดทุ่งหลวงในจังหวัดสุราธานีก็ประสานมาที่พระอรุณรักษาการเจ้าอาวาสวัดเขาหน้าเหรียง
พร้อมกับส่งภาพชายต้องสงสัยมาให้ดูว่าเอ๊ะเป็นคนเดียวกันหรือไม่ที่ไปก่อเหตุขโมยตู้รับบริจาคของวัดทุ่งหลวงเช่นเดียวกันนะฮะ
ท่านเจ้าวาดคนเดียวกันไหมคนนี้นะฮะโจรเดียวกันไหมนะครับ
ปรากฏว่าเป็นคนร้ายคนเดียวกันจริงด้วยนะฮะ
แล้วก็จนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวชายดังกล่าวมาลงโทษได้นะครับ
คาดว่าน่าจะเป็นคนเร่ร่อนไปเรื่อยทีนี้ก็ต้องฝากเรื่องนี้ไว้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แกะรอยตามหาคนร้ายรายนี้ให้เจอ
คุณผู้ชมฮะมาดูโจรมาดูขโมยกันต่อ
คราวนี้เป็นสองวัยรุ่นสองวัยรุ่นมาถึงตรงนี้
ยกมือไหว้ก่อนเจ้าแม่เจ้าแม่ขอก่อนนะ
ตู้รับบริจาคตรงนี้เหมือนกันขอไปด้วย
แต่ท้ายที่สุดนะฮะสองวัยรุ่นนี้ได้อะไร
ติดไม้ติดมือไปหรือเปล่าต้องดูกันนะครับ
อ่ามาขโมยงัดตู้บริจาค ที่วัดหนองใหญ่
โดยกล้องวงจรปิดก็จับภาพสองวัยรุ่นนี้ได้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดหนองใหญ่ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
มีคนร้ายวัยรุ่นสองคนเนี่ยแหละฮะเข้ามาก่อเหตุลักขโมยทรัพย์สินภายในวัดนะครับ
โดยพระครูสมุหะยงยุทธ์ท่านเล่าให้ฟัง
ว่าคืนเกิดเหตุเนี่ยท่านได้ยินนะเสียงหมามันเห่ามันหอนทีนี้พระท่านก็เลยออกมาดูพบว่าคนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายสองคนเข้ามาเดิน
ตระเวนงัดช่องใส่เงินทำบุญข้างตัวช้างหน้าพระอุโบสถและพยายามจะยกตู้บริจาคข้างศาลเจ้าแม่ตะเคียนเห็นไหมฮะ
ยกมือไหว้เจ้าแม่ตะเคียนก่อนขออนุญาตที่จะเอาตู้ไปแต่ทีนี้ครับตู้เหล่านั้นเนี่ยทางวัดเนี่ยยึดไว้อย่างแน่นหนา
คนร้ายเนี่ยยกไปไม่ได้นะครับไม่ได้ตู้รับบริจาคไปแต่ต้องเอาอะไรติดไม้ติดมือไปซะหน่อยนะฮะ
คนร้ายก็เลยไปเปิดตู้เย็นของวัดแล้วก็หาของกินโดยพระครูสมุยงยุทธท่านบอกว่าที่แห่งนี้เคยเกิดเหตุมาแล้วหลายครั้งแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเอาไว้แต่เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าถ้าเจอคนร้ายก็ให้จับกุมตัวไว้เลยโอ้พระบอกว่านี่ไม่ใช่กิจของสงฆ์นี่เป็นกิจของตำรวจนะก็อยากจะฝากถึงเจ้าหน้าที่ให้เร่งทำงานด้วยนะครับ เอาล่ะเล่าไปหลายเรื่อง
ให้ดูไปหลายคลิปแล้วนะฮะส่วนช่วงหน้าห้ามพลาดเพราะเราจะเปิดเรื่องแปลกเอาเรื่องแปลกมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับต้นพิศวงตานกฮูกจะพบเฉพาะที่ดอยหัวหมดเพียงแห่งเดียวเท่านั้นแหละครับ
อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง อ้าวกลับมาติดตามเล่าสู่กันฟังกันต่อนะฮะมีเรื่องเล่ามากมายให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับพาคุณผู้ชมไปเปิดเรื่องแปลกกันเรื่องนี้คุณผู้ชมอาจจะต้องหยิบแว่นขยายไปด้วยนะฮะแล้วก็เดินเข้าป่ากันสักนิดนึงเพื่อไปดูเจ้าต้นนี้หน้าตาเนี่ยประหลาดเหลือเกินแต่ว่าต้นนี้มันจะงอกออกมาในช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้อะอยากรู้แล้วไปดูกันนะครับผมพาคุณผู้ชม
ในนำเภอที่ถูกขนานามว่าเป็นแผ่นดินดอยลอยฟ้าแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้วยโดยเฉพาะช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ล่ะครับและอีกหนึ่งสถานที่ที่ถ้ามาอุ้มผังแล้วต้องแวะชมก็คือดอยหัวหมดซึ่งเป็นดอยที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวนะฮะที่จะเข้ามาชมทะเลหมอกยามเช้าแบบที่

เวลาที่จะตามหาต้นพิษวงศ์ตานกฮูกเนี่ย
ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการเดินตามหาเดินค้นหาส่องไปตามพื้นหลายชั่วโมงนะครับ
เนื่องจากต้นนี้มันมีขนาดที่เล็กจริงนะครับ

อีกเรื่องนี้ก็แปลกเหมือนกันแล้วก็เป็นไอเดียที่สร้างสรรค์นะครับ
มาทำทั้งเฟอร์นิเจอร์มาทำเป็นบ้านได้ด้วย
ให้คุณผู้ชมไปดูกันเลย
นี่แหละฮะที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยกระป๋องกาแฟทั้งนั้นเลยนะครับ
ถือว่าเป็นขยะรีไซเคิลที่ถูกนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะฮะ
โดยเจ้าของไอเดียนี้ก็คือนายรุ่งโรธคำปันปู่นะฮะ
ซึ่งเป็นชาวบ้านที่ตำบลน้ำชำอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่นะครับ
แล้วก็เป็นประธานขยะรีไซเคิลด้วย เล่าเรื่องแรงบันดาลใจในการสร้างบ้านกระป๋อง
บอกว่าผมเองเนี่ยคือมีโอกาสทำงานในกลุ่มขยะรีไซเคิลของหมู่บ้าน
แล้วก็ได้ไปศึกษาดูงานที่ต่างจังหวัดที่จังหวัดเชียงรายมา
เขามีการนำขยะรีไซเคิลหลากหลายชนิดมาทำให้เกิดประโยชน์แล้วก็สร้างรายได้ได้ด้วย
และทีนี้มาสำรวจขยะในหมู่บ้านพบว่าโอ้โหมีขยะกระป๋องกาแฟเยอะเลย
เอามาทำอะไรดีนี่ครับก็เลยมีไอเดียบันเจิด
โดยอยากสร้างบ้านกว้างสักห้าเมตรครึ่งนะครับแต่ทีนี้ครับ
กระป๋องทั้งหลายแหล่ที่รวบรวมมาได้ก็เอามาทำเป็นผนังบ้านนะฮะ
ใช้เวลาในการก่อสร้างบ้านกระป๋องหลังนี้ประมาณหนึ่งเดือน
แล้วก็อยู่อาศัยได้จริงด้วยนะฮะส่วนเฟอร์นิเจอร์ในบ้านกระป๋องนั้น
ก็เป็นกระป๋องทั้งสิ้นเลยให้คุณผู้ชมดูโดยคุณพี่รุ่งโรธเนี่ยบอกว่าอยากให้ทุกคนหันมาสนใจ
รักษาสิ่งแวดล้อมนำสิ่งที่เหลือใช้หรือสิ่งที่อาจจะไม่เห็นคุณค่าเนี่ย
มาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะครับและหากท่านใดสนใจที่จะมาศึกษาดูงาน
หรือว่าจะมาเยี่ยมชมบ้านกระป๋องของเขาก็ยินดีต้อนรับเสมอนะครับ
ตำบลน้ำชำอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่นั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมฮะเปิดเรื่องแปลกอีกเรื่องหนึ่งประเพณีวิ่งควาย
เราจะเห็นในทุกปีนะฮะว่าเขาจะมีการวิ่งควาย
มีการแข่งขันกันประลองความเร็วกันแต่ปีนี้ก็แน่นอนฮะ
ต้องปรับต้องเปลี่ยนบ้างนะครับจะไม่มีการจัดวิ่งควาย
แต่ยังคงมีประเพณีที่งดงามนะครับ
เมื่อพูดถึงประเพณีวิ่งควายก็ต้องคิดถึงจังหวัดชนบุรีล่ะครับ
หนึ่งเดียวในโลกนะฮะที่นี่เขามีการจัดแห่ขบวนเกวียนกันทศชาติชาดกสิบสามกัน
ในงานประเพณีวิ่งควายครั้งที่๑๕๐แล้วนะฮะ
ซึ่งมีการจัดขบวนแห่รอบตัวเมืองชนบุรีเลยแน่นอนครับ
ได้รับความสนใจจากประชาชนตลอดสองข้างทาง
ริ้วขบวนยังมีควายตกแต่งสวยงามอยู่นะครับ
แล้วก็มีควายตกแต่งประเภทตลกขบขันด้วย

แล้วก็ยังมีการแต่งตัวเรียนแบบไอ้ไข่วัดเจดีนะฮะ

ในงานประเพณีวิ่งควายจังหวัดชนบุรีนี้

ปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นร้อยปี
เป็นหนึ่งเดียวในไทยหนึ่งเดียวในโลกแล้วครับ
จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดชมบุรีนะครับ
แล้วก็จะจัดก่อนออกพรรษาหนึ่งวัน
แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดสิบเก้าระบาดในพื้นที่ด้วย

ต้องมีการปรับการเปลี่ยนโดยการงดการแข่งขันวิ่งควาย
ก็จะเหลือเพียงแห่ขบวนเกวียนกันที่สวยงามแบบนี้อย่างเดียวนะครับ
คุณผู้ชมฮะภาพปิดท้ายของรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้นะฮะ
จะเป็นภาพของประเพณีออกพรรษาไหลเรือไฟที่นครพนม
ขึ้นชื่อเรื่องของความงดงามมากนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของกระทงสายและการลอยไข่พญานาค
ที่ใช้กะลามะพร้าวเป็นกระทงแล้วก็ลอยไปตามแม่น้ำโขงสวยงามขนาดนี้
งานครั้งนี้จัดวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ
และพรุ่งนี้เรานัดเจอกันหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง สี่โมงครึ่ง
เจอกันในรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
อย่าลืมเล่าสุขกันฟัง